นี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการฟุตบอลไทยเพื่อคนไทยทั้งประเทศ ดูกันได้ทุกเพศทุกวัย ไม่ใช่เฉพาะแค่คอบอล และในวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปพบกับปีกซ้ายหน้าหล่อทีมชาติไทย
เกิกฤทธิ์ทวีการ กับรถสปอร์ตในฝันที่ต้องแลกมาด้วยการเล่นฟุตบอล
มันเป็นเหมือนรางวัลที่เราเหนื่อยมาตลอดทั้งปี
พร้อมกับกิจกรรมและเทคนิคในการเล่นฟุตบอลให้กับน้องๆโรงเรียนอนุบาลเมืองใหม่ชลบุรี
ถ้าเกิดเราไม่เก่งก็ได้ไม่เป็นไรแต่คือเราขยันเรามุ่งมั่น
มันก็ทำให้เราประสบความสำเร็จได้ครับผม
แต่ก็ระหว่างทางที่กว่าจะเดินกว่าจะผ่านมาก็คือบางครั้งยังโดนคนดูถูกเลย
และมาดูนะครับชีวิตในวัยเยาว์ของโค้ชซิโก้ครับ
แน่นอนทุกคนใฝ่ฝันอยากให้ลูกติดทีมชาติ
ซื้ออุปกรณ์ให้ทุกอย่างแล้วปรากฏว่าลูกไม่ได้อยากเป็นอย่างที่พ่อแม่เป็น
รายการเชียร์บอลไทยกับซิโก้ รายการฟุตบอลไทยเพื่อคนไทยทั้งประเทศนะครับ
ดูกันได้ทุกเพศทุกวัยไม่ใช่เฉพาะแค่คอบอลนะครับ
เวลาดีแบบนี้ของแฟนบอลชาวไทยนะครับ
เราจะได้ติดตามนะฮะเรื่องราวข่าวสาร
ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยทั้งในสนามและนอกสนาม
วันนี้รายการของเรานะฮะจะพาท่านผู้ชมนะครับ
ไปดูนะฮะปีกซ้ายหน้าหล่อแม่
เอาใจสาวกันบ้างหลังจากที่ไม่ได้เอาใจกันมานาน

วันนี้นะฮะจะเอารถสุดหรูสปอร์ตครับมาอวดครับ
รถในฝันเลยหน้าตาจะเป็นอย่างไรนะฮะ

แต่ก่อนอื่นนะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ
ไปอัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลไทย ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับว่ามีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ อัปเดตข่าวรอบสนามฟุตบอลไทย
ที่เป็นไฮไลท์ในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ เริ่มจากข่าวแรกกับศึกการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก สิบสอง ทีมสุดท้ายโซนเอเชีย ที่ทีมชาติไทยบุกไปเยือนทีมชาติญี่ปุ่น ผลงานของทีมทัพช้างศึกไทยต้านทานความแข็งแกร่ง
ทีมจากแดนซามูไรไม่ไหว โดยทีมชาติญี่ปุ่นได้ประตูนำจากชินจิ คางาวะ จากจังหวะดึงหลอกแล้วยิงฝ่าแนวรับของไทยเข้าไป
จากนั้นทีมชาติญี่ปุ่นเริ่มทำประตูหนีห่างทีมชาติไทย
เมื่อยูยักคุโบะเปิดมาที่เสาแรก
ให้ชินจิโอกาซากิโฉบโหม่งตัดหน้ากองหลังทีมชาติไทย
ทำให้ญี่ปุ่นนำไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์
เริ่มครึ่งหลังไทยเราก็มีโอกาสเอาคืนเช่นกัน

จากจังหวะที่อดิศรพรหมรักยิงติดบล็อก
แล้วชนาธิปสงกสินยิงสวน

แต่ก็ไม่สามารถผ่านมือเอจิคาวาชิมะได้

ทีมชาติญี่ปุ่นนำห่างเป็น สาม ประตูต่อศูนย์
จากการยิงสุดสวยของยูยะคูโบะ
และปิดท้ายประตูที่สี่จากมายะโยชิดะ
ที่ขึ้นโหม่งตัดหน้ากวินเข้าไปในนาทีที่ แปดสิบสาม

พ่ายไปด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อศูนย์

โค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง

เป็นทีมที่ครบเครื่องและดีกว่าชัดเจน
เราได้เรียนรู้กับทีมที่แข็งแกร่ง
วันนี้เนี่ยอย่างที่เห็นชัดเจนว่าความคมระหว่าง
ทีมชาติไทยกับทีมชาติญี่ปุ่นเป็นประสบการณ์ที่ดี
เราก็คิดว่าเราต้องเรียนรู้นะกันต่อไป
อย่างน้อยก็ได้ทำเต็มที่แล้ว
นะครับ ก็ถือว่าเด็กทุกคนก็

แม้ว่าทีมชาติชุดใหญ่จะพบกับความพ่ายแพ้
โดยนัดสุดท้ายทีมชาติไทยลงแข่งขันกับทีมชาติสิงคโปร์

นาทีที่ ยี่สิบสาม ไทยขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์

เคลียร์ไม่ขาดบอลมาเข้าทางชินภัทรลีออกยิงเข้าไป
ครึ่งหลังสิงคโปร์มีโอกาสตีเสมอหลายต่อหลายครั้ง
แต่ก็ทำไม่ได้และกลายเป็นทีมชาติไทย
ทำประตูย้ำชัยชนะจากชาววัดวีรชาติ
จบเกมไทยชนะสิงคโปร์ไปด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์
คว้าแชมป์ไปครอง จากผลงานลงสนาม สี่ นัดเก็บไปได้ เก้า คะแนน
ซึ่งเป้าหมายของทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม
คือการไปรอบสุดท้ายชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบ
และการเป็นแชมป์ซีเกมที่ประเทศมาเลเซียกลางปีนี้
และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวรอบสนามฟุตบอลไทย
ที่เป็นไฮไลท์ในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ
ส่วนตอนนี้พิธีกรสุดหล่อพร้อมแล้ว
เรากลับไปพบกับศักดิ์สิทธิ์แท่งทองกันต่อเลยดีกว่าครับ
อย่างที่ผมเกิดไว้ตั้งแต่ต้นรายการนะครับ
ปีกซ้ายนะฮะรูปหล่อทีมชาติไทยนะครับ

จะมาพูดถึงรถในฝันสุดหรูสุดสปอร์ต

ไปคุยกับเขาเลยครับตอนนี้รออยู่ที่ชนบุรีแล้วครับ
สถานีต่อไปชลบุรี
ก็ฝันที่อยากจะมีรถดีขับสักคันหนึ่งครับ
เป็นสิ่งที่เด็กผู้ชายทุกคนต้องคิดอยู่แล้วครับ
ทุกวันนี้ก็ได้มีรถที่ตัวเองฝันตั้งแต่เด็กแล้วครับ
เป็นส่วนที่เราเก็บมาจากการเล่นฟุตบอลแหละครับ
ตักไหลมาแล้วก็

เมื่อเราบริหารเงินให้เป็นแล้วก็เรา
ส่วนที่เราเก็บมาจากการเล่นอะไรพวกนี้ก็กลับมาซื้อ

ที่เราเหนื่อยมาตลอดทั้งปีหรือที่เราทำมา
นั่นก็คือรถสปอร์ตคันหรูของเจ้ากล้อง

สักวันหนึ่งเขาจะต้องเป็นเจ้าของมันให้ได้

จากฟุตบอลที่เขารักล้วนๆ

พร้อมกับพูดคุยเรื่องราวของเขาในทีมชาติ
และเปิดเผยความรู้สึกถึงตอนที่รู้ว่าตัวเอง

ในการก้าวสู่การเป็นยักษ์ใหญ่

ก็อยากให้มีแมทอุ่นเครื่อง

บ่อยๆพวกเนี้ยมันมันก็พัฒนาได้
เรื่องราวของเจ้ากล้องยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ
เพราะเขายังมีภารกิจที่จะไปมอบความสุขให้กับเด็กกันต่อ

ก่อนที่จะก้าวขึ้นสู่ตำนานของทีมชาติไทย

เราจะต้องมีเป้าหมายในชีวิตว่า
ถ้าเราจะมาเล่นฟุตบอลนะครับ
เราจะมาแบบห้าสิบห้าสิบไม่ได้นะ